ส่วนเรื่องของเหตุชายสองคนค่ะที่ได้ไปทะเลาะวิวาทกันกลางห้าง
โชคดีระหว่างเกิดเหตุตำรวจนอกเครื่องแบบไปเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็ได้ไปเข้าห้ามแล้วก็ยังมีทางรอปภของทางห้างค่ะ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนไว้ได้
และกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ติดตามเรื่องนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
จับภาพชายสองคนทะเลาะวิวาดกันก่อนใช้มีดแทงกันจนเลือดท่วมตัว
ระหว่างนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบได้เข้าแสดงตัวพร้อมใช้ปืนเล็งไปที่ชายทั้งสองคนที่กำลังยื้อแย่งมีด
ก่อนสั่งให้ชายที่ถือมีดวางอาวุธลง
จนชายคนดังกล่าวค่อยวางมีดลงแต่โดยดีไม่นานรอปภของห้างปีเข้าชาร์จตัวชายทั้งคู่ก่อนนำส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบพบตำรวจที่เข้าระงับเหตุคือสิบตำรวจตรีสภานุพงษ์พลซื่อสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนเปิดเผยว่า
ช่วงเกิดเหตุได้ทำธุรกรรมที่ธนาคารก่อนเห็นทั้งคู่กำลังยื้อแย่งมีดกันจึงตัดสินใจเข้าระงับเหตุ
อะไรขึ้นว่าทะเลาะวิวาทหรือว่าเป็นคนข้าง ก็เลย อาวุธแล้วก็ใช้คำสั่งการไปครับปฏิบัติตาม เรา ค่ะ อืม
ยุทธวิธีเลยเขาหันมามองเราพอเขาเห็นเรา เขาก็วางอาวุธมีดลงครับอย่าง ช้าๆ เขา ค่ะ
นายสุประชัยแคะอู้อายุสามสิบเจ็ดปีจนเกิดการยื้อแย่งมีด
ทำให้นายรามินบาดเจ็บด้วยเช่นกัน
นายรามินถูกมีดแทงที่หน้าท้องซ้ายขวารวมสองแผล
ส่วนนายสุภาชัยถูกมิดแทงที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล

ทันทีที่พบเห็นชายทั้งคู่เลือดท่วมตัว
ประชาชนพากันแตกตื่นวิ่งหลบหนี
ขณะที่ห้างร้านรีบปิดประตูเพราะหวั่นเหตุรุนแรง
โดยนายสุภาชัยยังมีสีหน้ายิ้มพรางหัวเราะ
มองว่าเหตุการณ์นี้กลับทำให้ต้องระวังมากขึ้น
แม้ว่าการเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า

แต่ก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะเลือดก็ออกอะ

คนในห้างก็อาจจะต้อง มีบาดเจ็บเยอะกว่านี้

ใช่คนคนก็แบบ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
ร้านแต่ละร้านก็ปิดประตูลงมาโดยอัตโนมัติ
โดยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายถูกตำรวจเข้าสอบปากคำที่โรงพยาบาล
แต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
ว่ามูลเหตุครั้งนี้มาจากความขัดแย้งเรื่องใด
อยู่ระหว่างสอบสวนและขยายผล
ชั่วโมงให้หลังเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที
กล้องวงจรปิดของธนาคารกรุงไทยในห้างเดียวกัน
จับภาพชายคนร้ายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างเตี้ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงขายาวสีดำใส่หมวกแก๊ปสีดำสวมหน้ากากอนามัย
ใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวตรงเข้าไปในธนาคาร

จี้บังคับพนักงานที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงาน

ก่อนยื่นถุงผ้าสีขาวที่เตรียมมา

บังคับให้เปิดตู้เซฟพร้อมหยิบเงินสดใส่ลงในถุง
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุราวหนึ่งนาที
ก่อนวิ่งหลบหนีไปทางด้านหลังของตัวห้าง
พนักงานให้การว่าธนาคารปิดทำการเมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกา
แต่ยังมีพนักงานบางส่วนตรวจสอบความถูกต้อง
ของการทำธุรกรรมทางการเงินของลูกค้าอยู่
เมืองต้นคนร้ายชิงเงินไปได้รวมหกแสนบาท
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ดูแลงานสืบสวนเปิดเผยว่า

โดยไม่มีการใช้ยานพาหนะแต่อย่างใด
ใช้เวลาอยู่ในห้างนานพอสมควร
คนร้ายเดินออกไปนอกห้างข้ามสะพานลอยไปบริเวณแยกน้อมจิต
เห็นภาพขณะก่อเหตุค่อนข้างชัดเจน
ล่าสุดนำกำลังเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายพูดจากข่มขู่พนักงานด้วยภาษากลางปกติ
โดยได้ลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
ชิงเงินเสร็จก็ออกจากธนาคาร
บันไดหนีไฟข้างหลังไปยังชั้นหนึ่ง
แล้วขึ้นสะพานลอยเชื่อมไปยังห้างน้อมจิต

หลังจากนั้นก็ไม่พบเบาะแสการหลบหนี
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุ
เพื่อแกะรอยความเชื่อมโยงที่คาดว่าคนร้าย

โดยอาศัยช่วงธนาคารกำลังจะปิดเพื่อก่อเหตุ
ส่วนประเด็นที่ว่าคนร้ายอาจเป็นพนักงานธนาคารเก่าหรือไม่นั้น
ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน
เมืองต้นหลังสอบพยานไปแล้วเจ็ดปาก
จะเรียกตัวผู้จัดการธนาคารเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
เนื่องจากเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดคนร้ายมากที่สุด
ซึ่งในส่วนขั้นตอนการออกหมายจับ
ยังต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากกว่านี้